เตือนกันหนุ่มใหญ่สไลด์หนอนโชว์สาวสิบแปดค่ะ
สุดท้ายนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
คนที่ตกเป็นเหยื่อเขาก็เอามือถือมาถ่ายคลิปได้

คนก่อเหตุลูกศรสีแดงชี้อยู่
มายืนอยู่หน้าบ้านแบบนั้นนะพี่เบิร์ต ครับ
โอ้โหใจกล้ามากแล้วกลางวันแสกนะคะ
บ้านหลังหนึ่งค่ะที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
อยู่ภายในหมู่บ้านเมืองแก้วแลนด์เขตเทศบาลเมืองสะแก้ว
คนก่อเหตุเนี่ยมาจากกรุงเทพนะไปก่อเหตุที่สะแก้ว
เห็นไหมคะน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเอง
กำลังแบบลักษณะคือปลูกต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
แล้วนั่นน่ะพี่เบิร์ดดูดิ มาด้วยมายืนถอดกางเกงออก ขับรถมาด้วย
แล้วก็ช่วยตัวเองโชว์น้องอะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
นี่แหละหลักฐานมัดตัวชัดเจนเลยเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเนี่ย
หลักฐานมีทั้งภาพคลิปนี้จากกล้องวงจรปิดแล้วก็จากมือถือของน้องที่น้องถ่ายไว้เองนะคะ
ต่อมาวันที่ยี่สิบพฤษภาคมค่ะน้องที่ตกเป็นเหยื่อวัยสิบแปดปีเนี่ย
พร้อมกับคุณป้าข้างบ้านคุณป้าเนี่ยเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดนะคะ
เอาทั้งสองคลิปไปแจ้งความดำเนินคดีกับชายคนดังกล่าวนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทโกสละงามผ่องเป็นรองผู้กำกับสอบสวนสภ.เมืองสระแก้วบอกว่า
หลังจากที่ได้รับแจ้งนะคะก็ให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ทำงานทันที
แล้วก็จากพยานแวดล้อมรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
เบื้องต้นพบว่ารถที่ชายคนดังกล่าวใช้ก่อเหตุคือรถกระบะอีซูซุ
ทะเบียนสองต่อเต่ายอผู้หญิงหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
เจ้าของรถคือนายพรอนันต์แซ่ลิ้มอายุหกสิบปี
อาศัยอยู่ที่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดตำรวจออกหมายเรียกตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้วนะคะ
หลังจากที่ติดต่อไปทางโทรศัพท์แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมรับสาย
ขณะนี้คดีนี้เป็นคดีละหุโทษมีโทษแค่เพียงเสียค่าปรับเท่านั้น
ตำรวจสาแก้วก็บอกว่าอยากให้เจ้าตัวเนี่ยติดต่อกลับมานะคะเออ อืม มา
ทำไปได้นะขับรถมาจอดหน้าบ้านเขา